มีเหตุสลดเกิดขึ้นเมื่อสามีเนี่ยปกติเวลาเมาแล้วก็ชอบทำร้ายร่างกายภรรยาอยู่แล้ว
คราวนี้ทำร้ายเขาอีกนะ เมียทนไม่ไหวไปแจ้งตำรวจมานะ คิดว่าจะจบสุดท้ายย้อนกลับมาทำร้ายเขา
คราวนี้ถึงขั้นเขาสลบสลบหมดสติไปเลยแต่คิดว่าเขาตาย
ก็เลยอำพลางคดีด้วยการจับภรรยาเนี่ยขึ้นไปผูกแขวนคอไว้
ลักษณะอำพรางว่าเป็นการแขวนคอตาย สุดท้ายตำรวจพบพิรุธนะฮะ ค่ะ
สอบไปสอบมาเค้นไปเค้นมาถึงยอมรับสารภาพ
ใช่ค่ะแล้วก็สภาพศพก็มีพิรุษว่าไม่ใช่เป็นการผูกคอตายไม่ได้ลิ้นจุกปาก
ไม่ได้มีรอยเชือกที่คอแบบแน่นแล้วก็ความยาวของเชือกกับสัดส่วนความสูงของผู้ตาย
มันไม่สมส่วนกันอะ อืมนี่ฮะคือตำรวจเนี่ย
พนักงานสอบสวนเขาผ่านคดีมาเป็นร้อยเป็นพัน ใช่
พูดนิดเดียวถามแป๊บเดียวเนี่ยเขาแบบโอ้โหรู้เลยว่ามีพิรุษหรือไม่มีพิรุษ
เหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับอยู่ในท้องที่ของสพป่าติ้วนะครับที่จังหวัดยะโสธรนะฮะ
ตำรวจคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากก่อเหตุ นำร่างของนางพัฒนีอยู่เย็นอายุห้าสิบเอ็ดปีที่เป็นภรรยา
มาจัดฉากมาอำพลางคดีให้เหมือนกับผูกคอตายอยู่ในครัวที่บ้าน
บ้านอยู่ในพื้นที่หมู่สองบ้านโพศีตำบลโพไซอำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธร
นายทศพรตอนนั้นก็ ปากแข็งนะฮะปฏิเสธ
บอกว่ามาเจอศพก็เนี่ยเมียผูกคอตายในบ้านแล้ว
ตำรวจที่ไปตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยได้รับแจ้งเหตุเช้ามืดเมื่อวานนี้
ไปเจอศพนางพัฒนีเจ้าของบ้าน ตอนนั้นถูกนำตัวลงมานอนอยู่ที่พื้นห้องครัว
นายทศพรเช้ามืดเมื่อวานที่ตำรวจไปถึงเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
นั่งอยู่ข้างศพภรรยาร้องห่มร้องไห้มีญาติพี่น้องมาอยู่ในที่เกิดเหตุ
ใกล้กันแถวนั้นก็เป็น ขื่อไม้บนเตาฟืน แล้วก็มีเชือกไนลอนมีเก้าอี้วางอยู่
หลักฐานก็อยู่ในห้องครัวตรงนี้ลักษณะเหมือนกับผูกคอตาย
แล้วญาติมาเจอแล้วเอาลงมาแล้ว นายทศพรจากการสอบสวนในตอนแรกนะครับ
อ้างว่าช่วงเย็นวันที่สี่พฤษภาคม ไปอยู่ที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
แล้วกลับบ้านมาตอนประมาณเที่ยงคืนเดินเข้าไปที่ห้องครัวหลังบ้าน
ก็ไปเจอภรรยาผูกคอห้อยอยู่กับขื่อไม้ก็รีบไปเอาตัวลงมาเอามาไว้ที่พื้น
แล้วก็ไปเรียกญาติพี่น้องให้มาช่วยกันนะแต่ว่าไม่ทันภรรยาตายซะแล้ว
แต่ว่าตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่เกิดเหตุอะนะ ญาติญาติเขาก็ไม่เชื่อว่าเป็นการผูกคอตาย
ก็เลยบอกตำรวจไปตำรวจก็สอบสวนนายทศพรที่พบศพคนแรก
แล้วก็เป็นสามีของผู้ตายด้วยแล้วพบพิรุธหลายอย่าง
เจ้าหน้าที่ได้ส่งศพของนางพัฒนีไปชนะสูตรอย่างละเอียดด้วยนะครับ
ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลรัชธานี
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต ผลการชนะสูตรพบว่านางพัฒนี
กระดูกซี่โครงฝั่งซ้ายหักสี่ซี่ ท้ายทอยถูกตีด้วยของแข็ง
และเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ คือมีร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับ
แต่ว่าที่น่าเศร้าน่าสงสารที่สุดสำหรับผู้ตายเนี่ยก็คือ
ตำรวจบอกว่าไม่ได้ตายทันทีจากการถูกตีที่ไทยทอย
หรือว่าถูกทำร้ายจนซี่โครงเนี่ยหักไปสี่ซี่
แต่เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจนั่นหมายความว่าตอนแรกเขาแค่สลบ
แต่ตัวเองนึกว่าตายก็อยากจัดฉากให้เหมือนกับว่าเขาตาย ค่ะ
เขาผูกคอตายเอาเขาขึ้นไปผูกคอ ซึ่งตอนนั้นเขายังไม่ตาย
แล้วก็สุดท้ายก็ต้องตาย นี่นะฮะ ตำรวจสอบสวนนายทศพรอย่างหนักนะครับ ค่ะ
เค้นไปเค้นมาจนสุดท้ายนายทศพรยอมรับสารภาพว่า
มีปัญหาทะเลาะวิวาสกับภรรยาปกติก็ทะเลาะกันเป็นประจำอยู่แล้ว
โดยเฉพาะเวลาที่ตัวเองดื่มเหล้า แล้วเมื่อบ่ายวันที่สี่พฤษภาคม
วันนั้นทำร้ายร่างกายภรรยาไปครั้งหนึ่งภรรยาโทรไปเรียกตำรวจให้มาระงับเหตุ
แล้วก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการแจ้งความเอาผิดตน
ค่ะนะฮะพอตอนเย็นภรรยากลับมาถึงบ้าน
ก็ดักรออยู่นะ ทีนี้พอจะเข้าบ้านเนี่ยเข้าไม่ได้นะครับ
เพราะว่าภรรยาปิดประตูอยู่ข้างในบ้านไม่ยอมให้ตัวเองเข้าไป
ก็รออยู่ข้างนอกแล้วเมาด้วยนะก็แค้นเมื่อกลางวันด้วย
ทำร้ายไปแล้วแจ้งตำรวจมามาจับไปแจ้งความเนี่ย
รอเรียกให้ภรรยาเปิดบ้านก็ยอมไม่เปิดไม่ยอมเปิดให้นะครับ
ก็เลยเดินไปเดินมาอยู่รอบบ้านนะฮะ กระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ย
นางพัฒนีเขาได้เปิดประตูหลังบ้านออกมาจะออกไปเข้าห้องน้ำ ค่ะ
เพราะว่าห้องน้ำมันอยู่นอกตัวบ้านนะก็อาจจะไม่รู้ด้วยว่า
ตัวนายทศพรสามีเนี่ยยังวนไปวนมาอยู่ที่แถวรอบบ้าน
นายทศพรเห็นนางพัฒนีออกมานะครับด้วยความโมโหครับ
ก็เลยเข้าไปหาแล้วบอกว่าตัวเองเนี่ย
ก็ผลักนางพัฒนีจนล้มลงกับพื้น แล้วก็ใช้ไม้ตีนะ
รวมทั้งกระทืบจนภรรยาเนี่ยฟุบหมดสติไปอืม
แล้วก็อุ้มนางพัฒนีไปที่ห้องนอนแต่นายทศพรเนี่ย
อ้างว่าพออุ้มไปถึงห้องนอนแล้ว ลองจับตามตัวดู
แตะตรงจมูกดูพบว่านางพัฒนีภรรยาไม่หายใจแล้ว
ก็เลยคิดว่าตายแล้วกลัวความผิดทีนี้ก็เลยอุ้มภรรยาไปที่ห้องครัว
แล้วก็เอาเชือกมาผูกที่ขื่อมาจัดฉากให้เหมือนกับว่าภรรยาผูกคอตาย
นะฮะเอาภรรยาเนี่ยขึ้นไปผูกเชือกเอาไปห้อยไว้นะ
จากนั้นก็ไปเรียกญาติพี่น้องให้มาช่วยเหลืออืม
แล้วตัวเองก็ทำเป็นนั่งอยู่ข้างศพร้องห่มร้องไห้
จนตำรวจมาถึง ครับ อ๋อจัดฉากแบบนี้นะคะ
วันนี้เราก็ให้คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเรา
ไปที่วัดโพศีตำบลโพไซจังหวัดยะโสธรค่ะ
เป็นสถานที่ตั้งศพนางพัฒนีนะคะ ทีมข่าวได้คุยกับลูกชายของผู้ตาย
เป็นพระค่ะท่านก็บอกว่าแม่เพิ่งคบกับผู้ก่อเหตุได้ปีกว่า
ครับ ที่ผ่านมาแม่เคยเล่าให้ฟังเหมือนกัน
ว่าผู้ก่อเหตุคนนี้กินเหล้าทีไรทะเลาะกับแม่ตลอด
ทะเลาะกันทีไรแม่โดนทำร้ายตลอดนะคะ แต่ตัวเองไม่เคยบอกแม่ให้เลิกนะ
เพราะว่าเคารพการตัดสินใจของแม่แต่ช่วงหลังหลัง
ผู้ก่อเหตุทำร้ายแม่บ่อยมากขึ้น ตัวเองก็ไม่สามารถไปดูแลได้
เพราะว่าศึกษาธรรมะอยู่ในวัดที่กรุงเทพครับวันเกิดเหตุตอนเย็นค่ะ
แม่โทรศัพท์ไปบอกว่าผู้ก่อเหตุเมาอีกแล้ว
อารวาสอีกแล้วทำร้ายแม่อีกแล้วก็เลยบอกให้แม่ปิดประตูบ้าน
อืม ไม่ต้องให้เข้านะแม่ก็เลยปิดประตูบ้านไงคะ ครับ
ประมาณสามทุ่มแม่โทรไปหาแม่บอกว่าแม่อยากเข้าห้องน้ำ
แต่ห้องน้ำอยู่นอกบ้านอืมพอกำลังจะเข้าห้องน้ำ
เปิดประตูออกมาก็เลยเจอกับผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุก็เลยทำร้ายร่างกายแม่ ตลอดระยะเวลาที่ผู้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายแม่
ได้ยินเสียงจากทางโทรศัพท์อยู่ตลอดนะคะ คุยกับพระลูกชายอยู่
เพราะแม่โทรหาพระลูกชายแล้วไม่ได้วางสายนะคะ โอ้โห
ระหว่างที่แม่ถูกทำร้ายพระลูกชายเนี่ยได้ยินทุกอย่าง
ได้ยินทุกอย่างค่ะคุณผู้ชมครับจนสายหลุดไปนะ
ก็พยายามโทรกลับหาแม่เป็นสิบรอบทีนี้ไม่มีคนรับแล้ว
โทรศัพท์แม่เหมือนถูกปิดเครื่องไปแล้วค่ะก็เลยโทรศัพท์ไปบอกหลานชายว่าให้เข้าไปดูหน่อย
ตีสองผู้ก่อเหตุโทรหาแล้วบอกว่าแม่ผูกคอตาย
โทรมาหาพระเนี่ยนะพระเลยบอกไม่เชื่อเพราะพระได้ยินเสียงไงฮะ
อ่าได้ยินเสียงตลอดว่าแม่ถูกทำร้าย
แต่โทรไปบอกพระลูกชายว่าแม่ผูกคอตายแล้วนะ แม่เคยบอกว่า อืม
ถ้าเรียนจบก็ให้ศึกมาอยู่กับแม่ที่บ้านนะครับ
แต่สุดท้ายแม่มาจากไปซะก่อนค่ะ ก็เลยไม่คิดคิดไม่ออกว่าจะยังไงต่อดี
ศึกษาธรรมะต่อหรือจะศึกดีเพราะว่าจริงแล้วก็ตั้งใจจะศึกเพื่อกลับมาดูแลแม่
อืมแต่แม่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ
ช่วงนั้นก็ร้องไห้แล้วผู้ชายก็มาก็เหมือนจะมีเมามาเมาหน่อย
ก็เหมือนจะโบกเวกโวยวายหิวหน่อยแม่ก็เลยจะล็อกแต่ว่าแม่ก็แอบเอาข้าวไป
เปิดประตูแล้วก็เข้าวางไว้ แล้วก็ล็อก ที่ที่แม่บอกนะ
ทีนี้หลังจากนั้นก็ร้องไห้แล้วเพราะว่าผมก็ได้ยินเสียงเขาอยู่
เพราะว่าทุกขณะที่เราคุยเนี่ยเราบันทึกเสียงไว้
ก็คือเขาก็จะพูดว่าเขาจะฆ่าแม่ถ้าเขาฆ่าแม่อะไรอย่างนี้
ซึ่งเพราะว่าเขาก็ตอนนั้นก็เข้าใจว่าเขากลัวแล้วก็เสียงอะ
ผมเข้าใจเสียงคนที่มันแรงมันจะหมด
จนคุยทุกอย่างตอนนั้นคือเขาบอกว่าอยากให้ผมกลับไปอยู่กับเขา
คือโดยปกติแม่ผมมีความปรารถนาอยู่แล้วว่า
ผมไปศึกษาก็อยากจะถ้าจบมาก็อยากให้ศึกมาอยู่กับแม่
ซึ่งตอนนั้นผมก็คิดอยากจะมาอยู่กับเขาเพราะผมเพิ่งเรียนจบ
เพิ่งเรียนจบก็ว่าจะกลับมาอยู่บ้านคุยกันแล้วว่าจะ
หลังจากเคอร์ฟิลล์เสร็จแล้วเนี่ยก็จะกลับมา
ผู้ต้องหาคนนี้นี่มันบาปกรรมแท้เลยนะ
โอ้โหดูสิ ค่ะ ทีนี้ค่ะทางด้านของญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
เป็นอดีตกำนันตำบลโพไซ นายบุญตาอินอ่อนอายุเจ็ดสิบแล้วค่ะ
ครับก็เล่าให้ฟังว่าตอนตีสามคนก่อเหตุมาบอกว่า
นางพัฒนีผูกคอตายนี่ก็เลยเข้าไปดูแต่ตอนนั้นเขารู้เลยนะคะว่า
พิรุธหลายอย่างมากทั้งคำบอกเล่าของผู้ก่อเหตุ
ที่บอกว่าเจอศพตอนตีสองแต่ไปให้การกับตำรวจว่า
เจอศพตอนเที่ยงคืนคือให้การกลับไปกลับมาไม่ตรงกัน
ส่วนสภาพศพเขาบอกว่ามีพิรุธหลายอย่างเหมือนกัน
คือถ้าผูกคอตายจริงสภาพศพต้องเป็นลักษณะของลิ้นจุกปากตาเหลือก
คอต้องมีรอยช้ำแต่สภาพศพมันไม่เป็นแบบนั้นนะคะ
ที่สำคัญจุดที่ผูกคอความยาวของเชือก
กับส่วนสูงของผู้ตายไม่สัมพันธ์กัน
ถ้าผูกคอตายเองลักษณะแบบนี้ผูกยังไงก็ไม่ตาย
เพราะเท้าจะแตะถึงพื้นแน่แน่อืม
เก้าอี้ที่ใช้ปีนยังตั้งอยู่ปกติแบบนี้ค่ะ
ไม่ได้ล้มไม่ได้มีลักษณะเหมือนคนเหยียบขึ้นไปเพื่อผูกคอแล้วเก้าอี้ล้มอะนะ
มันไม่ได้เป็นแบบนั้นพอถามผู้ก่อเหตุ
ถามไปถามมาตอบมั่วไปหมดตอบไม่ตรงคำถาม
ก็เลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจไปสอบปากคำต่อที่โรงพักค่ะ
เชือกไอ้ที่หย่อนลงมานี่มันอยู่ต่ำมันไม่ได้อยู่สูง เชือกนี่ ขาคนมัน สมมุติว่าขาคนไม่ได้ห่างจากพื้น
สมมุติดูแล้วว่าขาคนกับเชือกนี่
ยังผูกกันปกติพูดพูดถึง
ไม่ได้ห้อยไม่ได้ห้อยตรงเกง
มันไม่มีแบบว่าเชือกรัดคอ
ถ้ารัดข้างนี้ถ้ารัดข้างนี้มันก็ต้องเป็นบ่งบอกเป็นรอยอยู่
มันไม่มันไม่มีรอยมีรอยแค่ข้างข้างเดียว
เป็นเป็นผิดปกติ
มันไม่ได้รัดมันไม่มีรอยมันไม่มีรอยเชือก
พอเขาให้การตำรวจเขาบอกว่าหกทุ่ม
เขาเปิดประตูครัวเข้าไปไปเห็นแฟนเขาแขวนคออยู่
มึงไปปลดไปเอาลงทำไมทำไมไม่ไปเลือกคนอื่น
ไปดู มันบอกว่าเป็นเมียมันแฟนมันมันก็เลยเอาช่วยเหลือไว้ก่อน
นายบุญตามบอกว่านายทศพรผู้ต้องหาเนี่ยพื้นเพลเป็นชาวชายภูมินะครับท่านผู้ชมครับ
มาอยู่กินกับผู้ตายอยู่ที่ยะโสธรเนี่ยได้สักปีกว่านะฮะแต่ชอบดื่มเหล้า
พอดื่มเหล้าแล้วทำร้ายร่างกายภรรยาเป็นประจำเคยเลิกกันไปสี่ครั้งนะฮะ
แต่พอเลิกกันไปแล้วก็จะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกเช้าวันที่เกิดเหตุนะครับ
ก็คือสี่พฤษภาคมเนี่ยผู้ตายร้องไห้มาหาบอกว่าถูกสามีทำร้าย
อยากจะเลิกจริงคราวนี้ก็เลยมาที่บ้านหลังเกิดเหตุ
มาขอให้นายทศพรเนี่ยอย่าไปทำร้ายร่างกายเขาอีกอืม
หากยังไม่หยุดยังไม่เลิก เดี๋ยวจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ซึ่งตอนนั้นนายทศพรก็ยังตอบกลับมาว่าครับอ่าเหมือนกับรับปาก ค่ะ
สุดท้าย พอ นายบุญตาเขากลับไปก็ทำร้ายเมียอีก อืม

พอตำรวจมาเมียไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อลงบันทึกประจำวัน
ย้อนกลับมาตอนเย็นคราวนี้ ทศพรนี่มารออยู่เลย อืม
เข้าบ้านไม่ได้รอจนดึกพอเขาออกมาจะเข้าห้องน้ำก็ทำร้ายเขาเลย
มีญาติที่เป็นพี่ชายนะครับนายสมศรีอยู่เย็นอายุ๕๙
พี่ชายของนางพัฒนีผู้ตายบอกว่า
ก่อนหน้าที่น้องสาวจะตกลงปลงใจอยู่กินกับนายทศพรผู้ต้องหาเนี่ยนะ
ในบรรดายาดด้วยกันก็เคยเตือน
เพราะว่าเจอกันแป๊บเดียว
แล้วช่วงที่คบหากันยังไม่ได้อยู่กินด้วยกัน
ก็เห็นมีปากเสียงกันตลอด
ถึงขั้นเคยพาน้องไปแจ้งความเอาผิดกับผู้ต้องหามาแล้วนะ
แล้วก็พยายามจะไล่ให้กลับไปแล้วออกจากบ้านของน้องกันไปแล้ว
แต่นายทศพรไม่ยอมไป คือไล่ไม่ไป
เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยมันเริ่มต้นจากสามพฤษภาคมที่เขาปลดล็อกให้ขายเหล้าได้
พอวันแรกให้ขายเหล้าได้นายทศพรนี่ไปซื้อเหล้ามาดื่มเลย
ตั้งแต่วันแรกเลยแล้วก็หาเรื่องน้องสาว
น้องสาวก็โทรไปแจ้งตำรวจแล้วก็ได้พาน้องไปโรงพยาบาลไปตรวจร่างกาย
วันนั้นยังย้ำกับน้องว่าให้ไล่นายทศพรเนี่ยออกจากบ้านไปให้ได้
หลังจากนั้นก็เหมือนกับว่านายทศพรก็จะหายไปนะ
แล้วย้อนกลับมานะย้อนกลับมาคราวนี้หนักเลยถึงขั้น
ทำร้ายเขาจนตายแล้วอำพรางด้วยการจับไปผูกคอเอาไว้
พอดีวันที่สามวันที่สามที่ เขาประกาศให้จำหน่ายสุราได้
แต่เขาก็เขาก็อดดื่มมาตั้งแต่ที่ช่วงที่เขากักกันเนี่ยไม่ให้ดื่มนะ
ทีนี้วันที่สามเขาประกาศประกาศให้จำหน่ายสุราได้
มันก็เลยเป็นโอกาสช่วงนั้นเขาไปกินมา
น้องสาวเขาเลยไปวานคนข้างบ้านพี่น้องมาช่วยวาน
เจ้านี่ไม่ได้หวานไปกินเหล้าเมามาเลยเสียเสียงานหน่อย
เมียเขาก็เลยบ่น บอกว่างานไม่ไม่ทำเขาทำงานก็ไปกินเมาทะเลถลายอย่างนี้แหละ
เขาก็เลยมันก็เลยจุดประกายตรงนี้ขึ้นมาทะเลาะกัน
ช่วงผมมามาดูเนี่ยเขาเขายกลงแล้ว ผมเห็นแต่เชือกที่เขาแขวนไว้อยู่
แต่เราเชื่อไหมว่าน้องสาวเราจะมาผมมาดูดูสภาพแล้วผมก็ไม่
ไม่เชื่อว่าน้องสาวจะผูกคอตายเพราะว่าน้องสาวนี่เขาเป็นคนแบบ
เขาเป็นคนแบบไม่ไม่ไม่เขาแต่เขาเชื่อมั่นในตัวเขาเขา
แม้แต่เขาเกิดอุบัติเหตุทุกครั้งเขาก็ต้องเขาก็บอกว่าเขาไม่ยอม
ไม่ยอมทำร้ายตัวเอง ส่วนเรื่องทางคดีนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกธรรมนูลฉิมวงภูมิกับการสพป่าติ้วบอกว่า
ระหว่างที่ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเจอพิรุธหลายอย่างนะฮะ
ได้ข้อมูลจากญาติผู้ตายว่า เคยทะเลาะกันหลายครั้งกับนายทศพรที่เป็นสามี
ก็เลยส่งศพไปชนะสูตรก่อนขอผลอย่างเร่งด่วน
แล้วผลชนะสูตรเนี่ยออกมาเบื้องต้น
พบว่ามีบาดแผลที่ไทยทอยแล้วก็ซี่โครงหักด้วย
ก็เลยนำตัวสามีผู้ตายมาสอบปากคำอย่างละเอียด
จนสุดท้ายแล้วพบว่าให้การไม่ตรงคำถามเลยนะฮะ
วกไปวนมาก็เค้นจนยอมรับสารภาพว่า
ลงมือก่อเหตุลักษณะแบบนี้แล้วก็อำพลางศพด้วย
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาในทศพรก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ซ่อนเร้นอำพลางศพด้วยนะครับ
แล้วก็ยังพบว่าช่วงที่ผู้ต้องหานำผู้ตายไปผูกกับเชือก
ที่คือที่บ้านเนี่ยเพื่อให้เหมือนกับผูกคอตายเนี่ย
ผลชนสูตรระบุว่าระหว่างนั้นผู้ตายยังไม่ได้ตายนะฮะ

เนี่ยฮะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดยะโสธรเรียบร้อยแล้วนะครับ